โอ้โหวันก่อนเราเคยเล่าไปแล้วใช่ไหม
ว่ามีประชาชนท่านหนึ่งนะ
เขาห้อยหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ
ที่เป็นเครื่องรางของขลังที่หลวงพ่อคูณ

เรียกได้ว่ารวมน้ำหนักก็หลายกิโลกรัม
ส่วนท่านนี้ที่บอกว่าเป็นแฟนพันธ์แท้
ห้อยไปเพียงแค่ห้าองค์เท่านั้น

ไปดูกันหน่อยว่าห้าองค์ที่มีนั้นเป็นยังไง

องค์เล็กโอ้องค์เบลอเทิมนี่แหละครับโอ้โหใหญ่จริงแต่ว่า

ไปถามหน่อยแล้วกันว่าคุณตาท่านนี้ชื่ออะไร
เน่งครับวัยแปดสิบสองปีเดินทางมาจากโคราชนครราชศรีมานั่นเอง
เพื่อมากราบลาหลวงพ่อคูณพร้อมกับห้อยพระมาจำนวนห้าองค์
น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกเจ็ดขีด
คุณตาเล่าให้ฟังว่าตนเองมีความเลื่อมใสในคำสอนของหลวงพ่อคูณมาก
และได้สะสมพระเครื่องมากกว่าสิบเอ็ดปีเนี่ย
จริงทั้งหมดทั้งมวลที่สะสมมาเนี่ยมีประมาณสักสามร้อยองค์
ถ้าเอามาหมดไม่ไหวครับ
ต้องเลือกมา ต้องลากมาเลยล่ะครับ
ก็เลยเลือกมาเอาเฉพาะองค์ที่เลื่อมใสสัทธาแบบว่าเด่นปัง
ก็เลยเลือกมาห้าองค์นี้แหละครับ
โอ้โหเด่นดังปังจริง
เห็นมาแต่ไกลเพราะใหญ่มาเริ่มเทิมเลยนะครับ ค่ะ
ทีนี้แหละพอผู้คนเขาเห็น
งงเลยสิเฮ้ยคุณลุงครับถามจริงเหอะบ้าเปล่า
เขาถามกันแบบนี้เลยนะ ถามอย่างนี้เลยนะคุณลุงบอกอ้าวก็ทำไมอะ ถามแบบนี้ตรงเลยนะ
คือเราเลื่อมใสสัทธาแล้วก็ทำแบบนี้มานานแล้ว
ตั้งสิบเอ็ดปีที่เก็บสะสมมา
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอห้อยหลวงพ่อคูณแบบนี้แล้วรู้สึกอุ่นกายสบายใจ
แล้วเป็นสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจ
แล้วก็เป็นการเลื่อมใสสัทธาในตัวหลวงพ่อคูณ
มีเครื่องยึดเหนียวจิตใจนะคะ
เวลาเห็นหลวงพ่อคูณอยู่ใกล้ตัวอยู่แบบนี้จะทำอะไรเราก็ต้องระวัง

คุณตาเขาก็ไม่ได้ห้อยอย่างนี้ตลอดนะ

คือตั้งใจมาแหละคุณตาแต่ละคน
ฉันเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพระคุณแต่ละคนเนี่ย
ตั้งใจมาจริงในงานเมื่อวานนี้